นี้นะคะก็เด็กเนี่ยก็ไปโรงเรียนไม่ได้หรอกก็ต้องแบบว่าเรียนอยู่ที่บ้านกัน
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเปลี่ยนจากเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูบ้างแล้ว
เล่นบทบาทเป็นคุณครูบ้างแล้วนะคะวันนี้เราจะพาไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ
ว่าเด็กเขาอยู่บ้านเนี่ยเขามีการสอนคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

อืมนะคะบอกเลยว่า
เป็นการเปิดชั่วโมงการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษจริงกับน้องโพนะจ๊ะ
ลูกชายสุดน่ารักของคุณพ่อชาคิดนั่นแหละแล้วก็คุณแม่แอน
แต่ว่าวันนี้น้องโพไม่ได้มาในบทบาทนักเรียนนะจ๊ะ
แต่มาในบทบาทของคุณครูค่ะ
จะมาสอนคุณพ่อชาคริสนั่นเอง
มาค่ะลุงป้าน้าอามาดูสักหน่อย
น้องโพลสกิลภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้างไปฟังจ้า
เด็กอะ โอครับ สอนภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้หน่อย
หมาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร หมาเด็กอะ Baby dog เหรอ เอ๊ะแล้วหมาแก่ล่ะ Old dog แล้วหมาร้อนล่ะ Hot dog แล้วหมาอกหักล่ะ Dog. Baby dog. Old dog. Hot dog.

Đọc phim đằng đó.

เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าให้พูดภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ

เราไม่ตั้งใจเรียนอะแจ๊กกะลีน
ก็คือฮอตดอกไง แจ๊กกะลีนไม่ผิดขวัญนะผิดส่งมาไม่ดูเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขวัญ น้องอยู่
หรือภาษาอีสานก็ชักงงแต่ว่าสรุปทั้งมวลน่ารักมากคุณโพก็น่า
ลินก็น่ารัก คิดจบนอกนะ น่าจะอึ้งไปเลยช็อตนี้ แต่น้องน่ารักเอ็นดู ต่อกันที่บ้าน
มีพี่สมคิดด้วยพี่สมคิดนี่ไม่ใช่ใครค่ะน้องหมาบ้านนี้นั่นเอง
เข้ามาร่วมแจมเป็นนักเรียนด้วยนะคะโดยคุณแม่มากกี้เนี่ยรับบทเป็นครูใหญ่
คุณพ่อป๊อกเนี่ยเป็นคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ
แล้วเมื่อเจอคุณพ่อป๊อกโอ้โหตกใจกับความเลอะเทอะของลูกสาวลูกชาย
แล้วลูกสาวนี่นะคะจะรีแอคใส่คุณพ่อยังไงไปดูกันค่ะ

เป็นไงคุณพ่ออย่าบ่นค่ะเดี๋ยวคุณพ่อก็ค่อยเอาไปซักนะคะ

เลอะนะฮะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ใช่เด็กวัยเรียนรู้ไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ
บ้านนี้เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษนะได้ภาษาสปงสเปนด้วยนะ
สรุปฮอตด็อก ฮอตดอกก็หมาร้อน
เชอรี่นี่โอ้ หมาหมาหมาอกหักหมาอกหัก
ว่าเป็นอย่างดอกนี่ต่อไปต้องให้น้องโพมาสอนแล้วมั้ยเนี่ย